ตอนนั้นศรีสะเกดอายุสักสิบสามนะครับก็เข้ากรุงเทพ
มาด้วยการขึ้นรถไฟทำตัวรถไฟหาย
แล้วก็มาถึงกรุงเทพได้ด้วยความยากลำบาก
เช่นเดียวกันในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันในการทำงาน
ก็จะเก็บขยะนะครับคัดแยกขยะเอาไปขาย

ถึงขนาดที่จะต้องคุ้ยขยะแล้วเจอเศษปลาที่เป็นอาหารเหลือคนอื่นเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณชูศักดิ์วงทองดีมีโอกาส
ได้ไปสัมภาษณ์อดีตเพื่อนร่วมงานของศรีสะเกด
สมัยเป็นรอปภนะครับสองคนสนิท
ก็ดูแลลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางนา
เมื่อสิบกว่าปีก่อนก็อยู่แถวบ้านผมเลยนะครับ
คนแรกคือคุณสุพรสำอางเพชร
เพื่อนวัยเดียวกันที่ขึ้นรถไฟจากจังหวัดศรีสะเกด
มาทำงานเป็นรอพอด้วยกันที่กรุงเทพตอนอายุสิบแปด
ปัจจุบันยังคงทำงานเป็นรอปภอยู่ครับ
ประมาณปี สี่เก้า เขาคุยกันว่าจะมากรุงเทพ
ไม่มีตังค์กันมาเท่าไหร่หรอกมีอยู่รวมๆกันไม่ถึงพัน
ซื้อตั๋วรถสี่ใบ
ก็ขึ้นมากรุงเทพกันอยู่สี่คน

ดีนะของเขาอดทนขยัน
ช่วงว่างๆอย่างเงี้ยเขาก็เดินเก็บขวดน้ำกับกระป๋องอัดลม
ไว้ขายเก็บสะสมไว้เรื่อย
จนเต็มกระสอบเนี้ยเขาก็ไปขายของเขา
แล้วเวลาว่างเขาก็เดิน
ไปหาเพื่อนที่จุดคัดแยกขยะ
พอเห็นอะไรที่ว่าพอทำกับข้าวได้อย่างนี้เขาก็เก็บไป
เขาไม่ฟุ่มเฟือยมีกินเขาก็กินไม่มีกินเขาก็ไม่กิน

โอ้โหยิ่งอ่านแล้วยิ่งรันทศนะครับ
อีกคนคือนายสุภกิจกองเงินอดีตหัวหน้ารอพอนะครับ
ที่เคยได้สัมผัสกับเจ้าแหลมสมัยทำงานเป็นรบพอ

ที่เขาได้พูดให้กับทีมข่าวเราฟังครับ นิสัยเขาส่วนตัวเขาก็ เขา เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะแล้วเขา ให้เขาทำงานอะไรเขาก็ทำได้หมดทุกหน้าที่ ให้ไปอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่เคยที่จะ ปรีปากบ่นว่า
ไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมซึ่งในปัจจุบันนี้มันมีรอพอลักษณะนั้นถ้าอยู่ในที่ลำบากหน่อยจะเริ่มมีอาการที่ไม่ดีไม่อยาก
แต่ถ้าถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาก็คือคือเราสั่งให้เขาไปทำตรงไหนเขาก็จะไปทำ
เวลาไปทำงานที่คัดแยกเนี่ย เราจะเห็นบางที ในศูนย์การค้า
เขาคิดว่ามันอาหารพวกนี้มันไม่เหมาะที่จะเอาขึ้นมาเสิร์ฟแล้ว

แต่ถ้าเป็นแบบชาวบ้านเราอย่างนี้เขาบอกเฮ้ยมันยังดีอยู่เลย
เราก็จะกลับแยกออกมา เอากลับไปทานที่ห้องมั่ง
หรือเราเอาไปทานที่ที่จุดที่เราทำงานอะไรอย่างนี้
มันก็เป็น ถ้าเป็นเราที่มีทางเลือก
คงจะไม่อยากจะไปเก็บเอามาทานอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วย ด้วยด้วยปัจจัยที่เรื่องของเงิน ที่เรามาแบบ
มาแล้วผมเข้าใจว่ามาคือแบบไม่ไม่มีเงินมีแต่ค่ารถมาอย่างนี้
มันไม่มีทางเลือกให้เราที่จะไปนั่งเลือกทานในฟู้ดคอร์ทหรืออะไร
ต่างอะไรเงี้ยอะไรที่พอเราจะทานได้อะไรที่เราจะ save ค่าใช้จ่ายของของตัวเขาได้